นี้ค่ะขอเอาใจแฟนบันเทิงไทยรัฐของเรา
ด้วยเลขเด็ดแบบจุกจากแม่นกน้อยอุไรพร
นี่คุณผู้ชมบอกเลยนะว่าปกติเนี่ยแม่นกน้อยเนี่ยนะ

แต่ถ้าให้ทีก็คือปังไม่หยุดจริงคุณผู้ชมค่ะ
คือต้องบอกว่าทำเอาเหล่าแฟนคลับเนี่ย
หาปากกาหากระดาษมาจดกันยกใหญ่
คือนานทีนักร้องลูกทุ่งหมอลำแม่นกน้อยอุไรพร
เขาจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับตัวเลขมาฝากแฟนเนาะ
และว่าไม่ได้นะจ๊ะทุกคอนเทนต์อย่างที่ดิฉันได้บอกไปเลยว่า
ที่เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับตัวเลขของแม่นกน้อยค่ะ
มักจะให้โชคกับแฟนคลับตลอด

น้องหมาเนี่ยที่อยู่ตรงมุมรถเห็นไหม
ดมอยู่สักพักหนึ่งคุณผู้ชม
ง้างขาฉี่เลย

จะไม่ให้เราโฟกัสป้ายทะเบียนรถได้ยังไง

มาให้ดูกันชัดอีกทีนึงขอขวดดอเด็ก
เลขเบิ้ลหกหก นี่ไงเจ็ดหกหกสี่ก็คือหมาฉี่เออหกสี่หมาฉี่เออเนี่ยไง
จริงเปล่าวะ ใช่หรือเปล่า คิดอะไรอยู่
เดี๋ยวนี้เราฝากความหวังไว้กับน้องหมาแล้วใช่ไหมชีวิตช่วงนี้ แต่แต่แต่
แต่คนส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าเวลาน้องหมาไปฉี่ที่รถคันนู้นคันนี้อะไรอย่างนี้
อาจจะมาให้โชคให้ลาบหรือเปล่าแล้วเลขหกหกอะเป็นเลขเบิ้ล
เมื่อวานนี้เราอ่านข่าวพี่ใจแอ้นพี่ใจแอ้นก็ให้เลขเบิ้ล
ด้านนักร้องสาวมะปางสุนทรีตามที่เคยนำเสนอข่าวไปนะคะ
ว่าตัวเธอเองเนี่ยเชื่อว่าเป็นลูกเป็นหลานของพญานาค
เพราะฉะนั้นพอถึงวันคล้ายวันเกิดของตัวเองเมื่อวันก่อนสิบมิถุนายน
ก็เลยขอตั้งโต๊ะบูชาถวายของมงคลให้กับพ่อปู่ศรีสุโธที่วัดป่าคลองสิบเอ็ด
หรือว่าคำชโนธสองใกล้นี่เองนะคะที่จังหวัดปฐุมธานี
เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตของตัวเองสวยจังเลยเนาะ
โดยเจ้าตัวเนี่ยมาในชุดไทยสวยงามนะคะในการมาทำบุญ
ซึ่งก็บอกว่าตั้งใจที่จะมาถวายของมงคลให้กับพ่อปู่
เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต
นอกจากนี้ค่ะน้องเนี่ยยังได้จุดทูปตัวเลข
เพื่อขอโชคขอลาบจากพ่อปู่อีกด้วย
ซึ่งเลขที่ได้ก็คืออย่ามองแต่ความสวยนะให้มองตัวเลขด้วย

จ๊ะสี่หกหกอุ้ยตายแล้วพ่อ
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่ามันวนไปวนมา
เมื่อกี้นี้ที่น้องหมาฉี่อยู่หน้ารถ

อยากให้คุณผู้ชมไปดูขันน้ำมนต์
คืออยากให้ดูแล้วก็ช่วยกันพินิษฐพิเคราะห์สิว่า
ขันน้ำมนต์นี้เนี่ยมันมีเลขอะไรบ้าง

เห็นมันต้องใช้แบบการพินิษฐพิเคราะห์

เลขศูนย์ด้านซ้ายเป็นเลขศูนย์หรือเปล่า
แล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนด้วย
เอาเป็นว่าเราเอามาฝากตาดีได้

จากแต่งตัวสวยเข้าวัดเพราะว่าอะไร

เมื่อวานนี้เดินทางไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณปู่รุ่งเรืองและปู่ร่ำรวยโอ้โหชื่อเป็นมงคลมากๆ

รวมไปถึงตั้งใจไปกราบหลวงพ่อช้างด้วยที่วัดจุกเชยจังหวัดฉะเชิงเซา
ซึ่งต้องบอกว่าเจ้าตัวค่ะเป็นอีกหนึ่งลูกศิษย์ก้นกุฏิของหลวงพ่อช้างอีกคนเลยก็ว่าได้
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างเด้อพี่เด้อ

เพราะว่ารู้สึกว่าทุกครั้งเนี่ยมากราบขอพรท้าวเวสสุวรรณขอหลวงพ่อช้างเนี่ยกลับไปนะตัวเองเนี่ยจะได้รับข่าวดีอยู่เป็นประจำ
และครั้งนี้ค่ะก็กราบขอบคุณท่าน
เพราะว่าเพิ่งเข้าได้รับข่าวดีเรื่องละคร

ที่สำคัญไปขอโชคขอลาบปู่ฤษีนารอด

สาธุเด้อไปฟังเสียงค่ะ
ต้องบอกเลยว่าผมมาไหว้ปู่ประจำนะครับ
มากราบไหว้ปู่ทาเวศนะครับ
เพราะว่าจริงแล้วเราประสบความสำเร็จจากที่นี่หลายเรื่องมากครับ

ที่ที่เรารู้สึกว่าเวลาเรามาขอทุกครั้งเนี่ยเราก็สำเร็จทุกครั้งครับ
เลขอะไรครับ ดูนะครับ ขอให้ร่ำรวยทุกคนนะครับ ฮันน่ะ
แม่เจ้าคุณพระตกข่าวแบบนี้เลย

คุณพลอยเมื่อกี้ให้โชคนะเลขเจ็ดเมื่อกี้ไนกี้
หนึ่งเจ็ด มีเลขเจ็ดเหมือนกัน อยากจะบอก
ตรงกับเลขวันเกิดเชอรี่แล้วเชอรี่ตามทุกงวดเลยนะหนึ่งเจ็ดเนี่ย
ล่ะ คนรู้และที่สำคัญก็คือไนกี้เนี่ยเขาเป็นลูกบุญธรรมของหลวงพ่อช้าง

ไนกี้อะไม่กลับบ้านไม่แปลกพี่ใจแอ้นกลับบ้านบ้างยัง อยู่แต่วัดอยู่แต่